มันมีกรณีที่เกิดขึ้นลักษณะคล้ายกันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
คุณผู้ชมครับ มีผู้ที่ออกมาเปิดเผยนะครับเป็นหญิงวัยสามสิบแปดปีชาวขอนแก่น
เธอทำงานบริษัทเอกชนนะได้ออกมาร้องเรียนบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบสี่ปี
ใช้ชื่อปลอมนะครับชื่อปลอมเนี่ย ถ้าเจ้าของตัวจริงยังไงก็ออกมายืนยันชี้แจงได้นะครับ
แต่ว่าชื่อที่ เอามาอ้างกับหญิงสาวคนนี้บอกว่าชื่อนายกิตติภาพกิติโสพลวานิช
เธอรู้จักกับผู้ชายคนนี้ผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นแอปหาคู่นะครับหาเพื่อนหาคู่
คุยกันแล้วก็สนิทกันคุยกันต่อทางไลน์ นี่ผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
รูปร่างสันทัศน์สูงประมาณร้อยหกสิบคุยกันจนเมื่อสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ได้เริ่มคุยกันเนี่ยคุยกันมาเรื่อยจนสนิทสนมกัน แล้วก็ตัดสินใจนัดพบกัน
ผู้ชายคนนี้บอกว่าจะมาทำธุระที่ขอนแก่น พอพบกันก็ตกลงเป็นแฟนกันเลยนะ
ชายคนนี้อ้างว่าเคยทำงานเป็นกุ๊กอยู่ต่างประเทศตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่ที่โคราช
อยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวบอกว่ารักจริงหวังแต่ง
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นชาวขอนแก่นบอกว่าเออก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ท่าทางจะ รักจริงนะครับ
แล้วก็มีสวนเมลอนด้วยนะเอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคาร เพื่อจะมาลงทุนร่วมกันเลยนะ
ชายคนนี้ออกอุบายว่า เดี๋ยวขอยืมเงินไปทำธุรกิจหน่อย เธอก็ให้เงินไป สี่หมื่นห้าพัน บาท
กันยายนที่ผ่านมาบอกกับเธอว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ส่งภาพมาให้ดูเลยนะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
วันถัดมาพาเธอไปจองรถยนต์ เธอก็จ่ายค่าจองรถไปอีกห้าพัน
รวมเป็นห้าหมื่นแล้วนะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าจองไปก่อน
เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวพี่มาซื้อสดให้
ดีใจมากเพราะว่าเป็นความฝันในชีวิตนี้อยากจะมีรถขับรถให้แม่นั่ง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วชายคนนี้มาเริ่มออกอาการมีพิรุษนะครับ
เพราะว่าเธอพยายามพูดถึงเรื่องเงินที่ว่าเดี๋ยวจะทำธุรกิจร่วมกัน
เอาโฉนดบ้านโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคารเพื่อจะมาลงทุนร่วมกันเนี่ย
แล้วชายคนนี้ยืมไปก่อนสี่หมื่นห้าพันบาทให้เธอไปจองรถอีกห้าพันเนี่ย
พยายามขอคืนเพราะมันดูเงียบ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็แล้วอะไรก็แล้ว
ทำไมมันดูเงียบเงียบไม่ให้เงินคืนชายคนนี้อ้างว่าไปทำธุระที่กรุงเทพนะ
แล้วอยู่ดีมาเปิดแขนเสื้อเธอดูไม่เห็นสร้อยคอสร้อยทองข้อมือที่เธอใส่อยู่
ถามว่าเอาแล้วทองไปไหนอะ เธอบอกว่าแม่บอกให้ถอดเก็บไว้ที่บ้าน
ผู้ชายคนนี้บอกเลิกคบไม่แต่งงานด้วยเลย เออ อ้าว
จะมีเงินลงทุนอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เขาก็เลยบอกว่างั้น เอาเงินเอาเงินมาหนึ่งหมื่นก่อนค่ะ

ใช่ค่ะหนูก็กดให้เขาหนึ่งหมื่น
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปอบรมสัมมนาที่โคราชค่ะ
เอามาจัดเบรกอีกสองหมื่นก็กดให้ค่ะมาดูแขนเสื้อหนูดึงเสื้อกันหนาวขึ้น
ก็เลยถามว่าทองไปไหนหนูก็เลยโดนยึดหนูเลยว่าอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่างั้นก็กลับเขาบอกให้หนูกลับ
หนูก็ยังไม่กลับ สักพักก็บอกว่าไม่แต่งงานแล้วค่ะ
หนูก็เลยเดินเดินออกมาเลย เนี่ยพอไม่มีทองที่ข้อมือแล้วก็
ไม่แต่งเลย แล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย ไม่แต่งเลย ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองขอนแก่นนะครับเพราะว่าสูญเงินไป
สี่หมื่นห้าที่ให้ยืมกับจองรถห้าพันนี่ฮะ
เธอก็เลยบอกว่าต้องขอเปิดเผยหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าโอ้โหสังคมสมัยนี้
ทำไมไว้ใจยากจัง นะครับ จริง ค่ะ